คงอาจจะย้ำแล้วแหละแต่ว่าลูกบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ฟังอะนะ
ล่าสุดฮะเอาปืนไปยิงคู่อริครับและกระสุนลูกปลายครับ
กระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่อวัยวะเพศของคู่อริบาดเจ็บหนักเลยนะครับ

นี่เป็นวงจรปิดหลักฐานสำคัญที่ตำรวจสภประคำที่บุรีรำนะครับ
ใช้มัดตัวในเกียวไนโก้เป็นเยาวชนชายอายุ สิบหก ปีชื่อสมมุตินะฮะ
ถูกจับแล้วเขาก็รับว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูลาดเหลาก่อน
ก่อนที่จะยิงในแม็กซ์อายุ สิบเจ็ด ปี เยาวชนชายเป็นคู่อริอีกฝั่งหนึ่งชื่อสมมุติเหมือนกันนะครับ
ยิงในแม็กซ์จนเจ็บสาหัสระหว่างที่แม็กซ์กำลังนั่งดื่มกินกับกลุ่มเพื่อน
ในพื้นที่ตำบลไทยเจริญอำเภอประคำครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆกลางดึกที่ผ่านมา
เพราะสองเดือนก่อนเนี่ยมีวัยรุ่นไปปลาระเบิดและยิงปืนใส่บ้าน
พวกเขาคิดว่าเป็นฝีมือของแม็กซ์และพวกแน่เคยเห็น
แม็กซ์ขับรถวนไปเวียนมาแถวบ้านเหมือนมาหยามอะเหมือนมา
ก็เลยยอมไม่ได้ชวนเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายเฮ้ยเองไปกับ
ฆ่าไปดูกันหน่อยสิพอไปถึงครับ ชักปืนลูกซองสั้นยิงใส่
กลุ่มในแม็กซ์แล้วกระสุนลูกปลายมันกระจายเจาะเข้าไปหลายจุด
เลยฮะ ปืนกระบอกนี้ครับกระสุนเจาะเข้าที่สะโพกด้านซ้ายหัว
เข่าซ้ายและเจาะเข้าไปที่อวัยวะเพศของคนเจ็บด้วย ในแม็กซ์อะฮะ
โดนยิงเนี่ยกระจายไปหลายจุดนอกจากคนที่เจ็บแล้วเสื้อผ้าที่
แขวนตากเอาไว้ขาดเป็นรูวิ่นอีกด้วยก่อนที่เขาจะยิงเนี่ย
เขาพูดประโยคสั้นประโยคเดียวฮะไปถึงปั๊บเฮ้ยพอเฮ้ยปั๊บ
แม็กซ์หันมามองเขายิงเลยครับ
เขามาเงียบๆจ้ะ เขามาเงียบๆเลย ครั้งเดียวจ้ะ ครับ แล้วเขามาต่อยิงกี่ทีฮะ ยิง
นัดเดียวแต่ว่ากระสุนเนี่ยมันมันออกไปหลายลูก กระสุนมันกระจาย
กลุ่มผู้ก่อเหตุกับกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยเห็นว่ามีเรื่อง
ก็เตรียมดำเนินการตามกฎหมายกับเยาวชนทั้งคู่นะ

แล้วไปยิงวัยรุ่นรุ่นพี่อายุสิบเจ็ด

ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และความผิดตามพรบอาวุธปืน
สงสารพ่อแม่ผู้ปกครองเลยนะเนี่ย